เอาล่ะมาดูอุบัติเหตุที่จังหวัดประจวบคิริขันกันก่อน
รถบรรทุกคันนี้เนี่ยขับมาดีแต่ขับมาตอนกลางคืนนะนะ
ปรากฏว่าเอ้า แล้วยางทำไมมันหล่นอยู่ข้างหน้าน่ะ
เจ้าของคลิปนี้ชื่อคุณหนิงฮะ
คุณหนิงเล่าบอกว่าไอ้ยางที่เห็นเนี่ยเป็นยางของรถสิบล้อน็อตมันหลุดครับ
น็อตมันหลุดยางก็หลุดจากรถลงมามันมีสองเส้นอยู่ข้างทางเส้นหนึ่ง
อีกเส้นหนึ่งเนี่ยอยู่บนถนนเลยเจ้าของยางเนี่ยชี้แจงบอกว่าเดินไปเก็บไม่ทัน
พอเพิ่งจะจอดรถนะฮะพอรถของคุณหนิงเนี่ยไปชนยางเส้นนี้เข้าเนี่ย
ก็เสียหลักพลิกคว่ำโดยคุณหนิงเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะครับ
เจ้าของยางที่จอดรถนะฮะก็อยู่เนี่ยข้างหน้าเนี่ยไปประมาณสิบเมตร
ก็รีบวิ่งมาดูแล้วก็ช่วยเหลือ โดยการแจ้งเจ้าหน้าที่
แล้วก็บอกว่าขอรับผิดชอบกับเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี่ฮะ
โอ้โหเอียงกระเท่เล่ไปเลยชนยาง คุณหนิงระบุว่าเคยเจอเหตุการณ์ ค่ะ
ลักษณะนี้มาแล้วสองครั้ง ดีที่ไม่เป็นอะไรมากจึงเอาคลิปนี้
มาลงเป็นอุทาหรณ์เตือนเลยคนขับรถเวลากลางคืนต้องระมัดระวัง
แล้วก็เตือนให้คนที่ขับรถเนี่ย ตรวจสอบให้ดีนะฮะ ว่า
อุปกรณ์บนรถคุณเนี่ยมันพร้อมจะหลุดลงมาหรือเปล่าหลายคนเข้ามาคอมเมนต์บอก
ว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดจากความประมาทของผู้ที่ทำให้ล้อหลุดไว้
เนื่องจากก่อนจะเอารถมาใช้ทำไมไม่ดูให้มันพร้อม
อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้แหละฮะ เรื่องสำคัญเลยนะคะ
เพราะว่ายางอะไหล่บางทีไม่ได้ใช้ก็เก็บเหมือนเก็บลืม
เก็บลืมไอ้น็อตก็กล่อนลุกทุกวันทุกวันทุกวันกระแทกบ้างเขย่าบ้าง

ยางรถบรรทุกนี่อันตรายนะคะไปโดนใครก็เกิดอุบัติเหตุได้เลยค่ะ